อันนี้ก็โดนคอมเมนต์ไม่น่ารักเหมือนกันนะ
วันก่อนค่ะมีคอมเมนต์มาที่

แฟนคลับไม่ปลื้มคู่จิ้นน้องเฟิร์นนบจีรา

โอ้โหเจอดราม่าแรงเหมือนกันแบบนี้นะ

แช่งเนี่ยผมขอไม่เรียกว่าแฟนคลับ
เราไม่สามารถมาตราหน้าแฟนคลับเรา
บอกว่าเฮ้ยแฟนคลับเรามาแช่งแฟนเรา
หรือว่าแฟนคลับเรากำลังมาว่าเพื่อนร่วมงานเรา

ผมยังไม่ได้มีคนรักร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่
คือจริงแล้วมันอาจจะด้วยตัวผมเอง

รวมถึงทั้งตัวแฟนผมเองหรือตัวเฟิร์น

หลังเนี่ยผมกับเฟิร์นยังไม่ได้ติดต่อกันเลย

เนี่ยมันถึงเส้นชัยเราแล้วอะ
ทำไมทุกคนไม่อยู่กับเส้นชัยที่เราสร้างล่ะ
แบบทุกคนทะลุไปต่ออะไรอย่างนี้

ตอบดีมากนะคะเขาอุตส่าห์ทำงานด้วยกัน

ทำไมไม่เชียร์พวกเขาต่อไปนะคะ
ไม่เป็นไรใครไม่เชียร์สองเราสองคนเชียร์นะ

ศิลปินดาราเขาก็มีพื้นที่ส่วนตัวของเขา

ก็ให้กำลังใจกันดีกว่าอย่างที่น้องต่อบอกว่า
ขอไม่เรียกคนพวกนี้ว่าเป็นแฟนคลับนั่นเองนะจ๊ะ